แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน
ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล
ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน
ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ

เผลอใจให้เธอเกินกัน
ขอบคุณเวลานำพาเราใกล้ชิดกัน
จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน
เพียงก้าวห่างกันวันไหว
ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์
รักช้าก็ยังน้อยใจ
อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
ด้วยการนี้ไปห่างกัน
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา

จนเธอไร้ความเชื่อมั่น
เจ็บจนเหลืออด
ก็โกรธได้แต่อย่านาน
เพราะใจที่ทรมาน
คอยนานจะผ่านสิ้นล